ไปดูความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลกันบ้างนะครับ

ก็จะแข่งขันกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งทางสมาคมมีการประกาศรายชื่อนักกีฬา สิบสี่ คนที่จะเดินทางไปแข่งขันสนามที่สองครับ

ชุดนี้เปลี่ยนสองตำแหน่งจากสนามแรก
ชิตพรกำลังมากแทนที่ของทัศน์ดาวนึกแจ้งที่ร่างกายไม่
สมบูรณ์แต่ว่ายังซ้อมได้ครับรวมถึงริเบโร่ครับ
สุพัตราไพโรธแทนที่ของที่คำพรช้างเขียวขณะที่นุสรา
ต้อมคำที่ยังไม่มีชื่อนะครับไม่ว่าจะกลับมาซ้อมได้แล้ว
หลังจากผ่าตัดเนื้อร้ายที่เท้า
เช่นเดียวกับอัชราพรคงยศที่กลับมาซ้อมได้แล้ว
แต่ว่าร่างกายก็ยังไม่สมบูรณ์เลยไม่มีชื่อ
อุ่นเครื่องของทีมที่จะไปทดสอบระบบในการแข่งขันนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้ห่างหายจากเกมไปนานก่อนแข่งซีเกมส์ด้วย
ส่วนออนุมาสิทธิรักษ์บอกว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมา
เน้นแก้ไขข้อผิดพลาดของทีมเป็นส่วนใหญ่ทั้งบอลแรกแล้วก็การเสิร์ฟครับ
ก็คาดหวังความแน่นอนของทีมมากกว่าค่ะ
เพราะว่าแมทที่แล้วเราก็มีการเสียเองผิดพลาดเองบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คาดหวังที่ว่าเราจะได้ฝึกซ้อมระบบทีมจะได้ดีมากขึ้น
ก็พร้อมอยู่แล้วนะคะเพราะเราฝึกซ้อมกันต่อเนื่องอยู่แล้ว
ตั้งแต่แมทที่แล้วนะคะก็รายการนี้ก็ถือเป็นรายการที่เราจะได้ฝึกซ้อมทีม
แล้วก็เป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะเริ่มแมตช์ซีเกมด้วยค่ะ ทีมไทยก็จะออกเดินทางไปที่ฟิลิปปินส์ในช่วงบ่ายวันนี้ครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกาครับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรก สี่ ตุลาคมไทยเจอกับอินโดนีเซียในเวลา ห้าโมงเย็นนัดสองนะครับ ห้า ตุลาคมเจอกับฟิลิปปินส์เวลา ห้าโมงเย็นเหมือนกันแล้วก็นัดสุดท้าย หก ตุลาคมจะพบกับเวียดนามในเวลาบ่ายสามครับ